หลายหน่วยงานที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ร่วมกันจัดงานวันเด็กประจำปี สองพันห้า
เพื่อคืนความสุขให้กับเด็กที่ประสบภัยน้ำท่วมต้องจมน้ำมากว่าสิบวันนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งรายงานสดเข้ามาครับ
ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับบริเวณคลองจันดีในอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ได้เผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมอย่างหนักครับ
ซึ่งชาวบ้านได้บอกกับเราว่าในช่วงที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมนั้นปริมาณน้ำนั้นสูงถึงบริเวณขอบสะพานที่อยู่ด้านหลังผมครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าหากเปรียบเทียบกับเวลานี้เองสถานการณ์น้ำนั้นได้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ
ทำให้หลายพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชกลับเข้าสู่โหมดฟื้นฟูเยียวยาสถานที่ครับ
เช่นเดียวกันกับวันนี้ที่หลายส่วนราชการนั้นได้จัดกิจกรรมวันเด็กเพื่อคืนความสุขและเยียวยาจิตใจให้กับชาวบ้านและเด็กในพื้นที่ครับ
นี่เป็นรอยยิ้มที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขของน้องๆโรงเรียนวัดจันดีนะครับที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
ภายใต้ชื่อคืนความสุขให้น้องยิ้มได้ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิฝ่ายปกครอง หอการค้าไทยเคนยา ได้นำขนมน้ำดื่มและไอศกรีมมาแจกจ่ายให้กับเด็กๆเกือบ หนึ่งพัน ชีวิตครับ
รวมถึงนำของขวัญทุนการศึกษาและถุงยังชีพมามอบให้กับนักเรียนที่ส่วนใหญ่เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอช้างกลางอำเภอฉวางของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องเขียนต่างแม้แต่โต๊ะเก้าอี้
ที่ได้รับผลทบผูกพังจากที่น้ำป่าไหลหลาก

ก็ถ้าเราจะรองบประมาณซึ่งต้องขอเป็นขั้นตอนเนี่ย
ก็คงจะไม่ทันที่นักเรียนจะต้องเปิดเรียน
ก็เลยเป็นที่มาของกิจกรรมวันนี้ว่า
เราจะกู้กู้ภัยโรงเรียนออกมา
โดยซ่อมสร้างในสิ่งที่สามารถซ่อมสร้างได้

โรงเรียนวัดจันดีได้ถูกน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตร
ทำให้ห้องเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอน
ซึ่งจัดเก็บไว้ที่ชั้นหนึ่งของอาคาร
ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดครับ
ซึ่งวันนี้ทางวิทยาลัยการอาชีพอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ก็ได้นำนักเรียนอาชีวะ ยี่สิบแปด คน
ทั้งช่างเชื่อมช่างไฟฟ้าและช่างยนต์
เดินทางลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชนครับ
ในเรื่องของความเสียหายเท่าที่พบตอนนี้ก็คือ
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ทำมาหากิน
เรื่องของ ยานพานะจักรยานยนต์รถยนต์นะครับ
เราก็คาดว่าจะเกิดสถานการณ์อย่างนี้อยู่แล้ว
เราก็เตรียมทีมของช่างไฟฟ้ามา
ทีมของซ่อมรถจักรยานยนต์มานะครับ
แล้วก็ทีมซ่อมงานต่างนะครับก็เตรียมเตรียมมาเพื่อเอามาให้บริการ
โดยนักเรียนอาชีวะกลุ่มนี้เป็นหนึ่งในขบวนคาราวานของรัฐบาล
ที่เดินทางมาเพื่อให้ความช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านพักอาศัย
เครื่องใช้ไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์
โดยประชาชนในพื้นที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ฟรีนะครับ
ที่บริเวณโรงเรียนวัดจันดีตลอดสิบวันหลังจากนี้ครับ
ทุกคนก็ตั้งความหวังไว้นะครับว่าการซ่อมแซมในวันนี้นะ
แล้วก็ได้แต่ภาวนาว่าจะไม่เกิดมรสุมลูกใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง
จนทำให้โรงเรียนเสียหายเกิดขึ้นครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ